คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะ
เป็นข่าวที่หลายคนส่งกำลังใจให้คุณหนิงปณิตา

หลายคนเป็นห่วงค่ะรวมไปถึงนะคะ
นางเอกลูกรักคนนี้มุกดานรินทิพย์ค่ะ

วานนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวละครเนี่ยแหละค่ะ
นะคะพี่นักข่าวก็ได้เจอนะคะก็เอ่อ

มาเปิดใจนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ

หลังที่พี่หนิงออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาว่า
ครัวกำลังมีปัญหาค่ะจนเป็นข่าวใหญ่โต

ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่หนิงก็ไม่เคยเอาเรื่องไม่สบายใจ

ก็คอยให้กำลังใจตลอดและเชื่อว่า
พี่หนิงจะผ่านพ้นเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ค่ะ
บางเรื่องหนูว่าหนูก็เป็นเด็ก

หรืออะไรกับพี่หนิงตรงสักเท่าไหร่แต่ว่า
เราก็มีความเป็นห่วงให้กับพี่หนิงเสมอค่ะ
มุกว่าทุกอย่างเราไม่จำเป็นต้องพูดค่ะ
เราแค่ให้ความสำคัญเวลาที่อยู่ด้วยกันก็พอ
ทำให้เขาสบายใจชวนไปเที่ยวชวนกินข้าว
เป็นความสุขเล็กที่เราทำให้ได้ค่ะ
ว่าจะมุกเข้มหรือทุกคนที่เป็นน้องรักของพี่หนิง
เราเจอกันเสมอแล้วเราก็เหมือนกับเป็นตัวช่วย
ให้เขาคลายเครียดทำให้เขามีความสุข
ฉะนั้นสิ่งที่พี่หนิงให้เรากลับมาก็มีแต่ความสุขค่ะ

มุกดามีแฟนใหม่เป็นนักมวย

นักมวยชื่อดังตะวันฉายคนนี้ดังมาก

แล้วเขาบอกว่าชอบดูหนังที่เขาแสดงแทบทุกเรื่องเลย

รักเขาหมายถึงว่าตะวันรักเขารักน้องดาว

คิดว่ามาจงมาจีบเป็นฟงเป็นแฟนจริงไม่ใช่นะคะ

พร้อมประกาศชัดว่าฝ่ายชายชื่นชอบผลงานเท่านั้นเองค่ะ

มาดูพระเอกคู่จิ้นไม้พัทรเดชกันดีกว่า

เมื่อถูกถามเมื่อถูกถามถึงทริปอเมริกาค่ะ
ควงสาวปุ๊กลุ๊กไปตะลุยถ่ายวอล์กกันกินเที่ยวแบบไม่ยั้ง
งานนี้นะคะหนุ่มไม้บอกว่าเป็นทริปวัดใจค่ะ
ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอด สิบห้า วัน

แต่ก็แฮปปี้มีความสุขพอได้อยู่ด้วยกัน
นอกจากนี้นะคะหนุ่มไม้ก็ยังได้ตอบคำถามเกี่ยวกับข่าวลือค่ะ
หลังจากที่มีเพจดังปล่อยข่าวว่า
เร็วนี้จะมีนางเอกดังกลับมาซบช่องเก่าที่แจ้งเกิด
หลายคนเลยพุ่งเป้าไว้ที่สาวปุ๊กลุ๊ก
เจอคำถามนี้เข้าไปนะคะหนุ่มไม้ก็รีบออกตัวนะคะว่า

แต่ถ้าเฉลยออกมาว่าเป็นปุ๊กลุ๊กอ้าวพร้อม

แล้วก็อยากจะเล่นละครด้วยใจจะขาดแล้วล่ะค่ะ

ไม่ไม่เคย พี่ว่าไมค์ดูตกใจกว่าเขาอีก ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
ส่วนตัวปุ๊กลุ๊กเองเขาก็เป็นอิสระเนาะ
ละครเขาก็มีคนติดต่อเข้ามาจากหลายที่อยู่แล้ว

ถ้าเขากลับมาความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง?

รออยู่

ก็ได้เล่นละครด้วยกันแน่นอน

แต่ไมค์เมื่อวานหล่อมากท่านขุนหล่อมาก
แต่เอาจริงถ้าปุ๊กลุ๊กกลับมาแล้วเล่นคู่ไหมเนี่ย

เอฟซีรอดูความฟินคู่นี้อยู่แล้วนะคะ